สำหรับนักธุรกิจที่ต้องการจะต่อยอดธุรกิจแล้วก็ต้องการจะสร้างเครือข่ายให้เติบโตมากขึ้น
กับโปรแกรมอบรมในรุ่นที่สามที่เขาเน้นสร้างความเข้าใจในการลงทุนมากขึ้น
พร้อมกับรับมือในการเปลี่ยนแปลงของโลกแล้วก็รับคำแนะนำจากบุคคลที่ไปบุกตลาดต่างประเทศได้อย่างแข็งแรง

รุ่นที่ สาม เพิ่มช่องทางการเรียนรู้และสร้างความเข้าใจในการลงทุนอย่างมีประสิทธิภาพ
ให้กับบรรดาผู้บริหารธุรกิจขนาดใหญ่
เช่นนักธุรกิจกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ พลังงาน ลอจิสติก
เพื่อนำความรู้มาต่อยอดธุรกิจในอนาคต
และสามารถที่จะรับมือความผันผวนของเศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจไทยได้
ข้อดีที่สำคัญยิ่งของการจัดหลักสูตรนี้
ทำให้บรรดานักธุรกิจชั้นนำของประเทศได้พบปะ
แลกเปลี่ยนวิสัยทัศน์นำไปสู่การร่วมทุนกันในธุรกิจ

ผู้บริหารกลุ่มอัลต้าเวลกรุ๊ปมองว่า
การลงทุนในยุคนี้ต้องอาศัย สาม ปัจจัย
คือกลุ่มทุน ซึ่งมีธุรกิจหรือมรดกตกทอดเป็นแรงสนับสนุน

และสุดท้ายข้อมูลข่าวสาร
เราก็ตระหนักถึงความสำคัญตรงนี้
เพราะว่าเป็นสิ่งอะไรที่ท้าทายกับนักธุรกิจไทย
ถ้าเราสามารถใช้อันนี้เนี่ยเป็นโอกาสของเราเนี่ย
ผมก็เชื่อว่าเราสามารถพัฒนาประเทศได้ต่อไป
เราก็เลยตั้งหลักสูตรนี้ขึ้นมา
เพื่อเน้นเอาความรู้เกี่ยวกับความเปลี่ยนแปลงของโรค
มาให้กับนักธุรกิจของเรา
สำหรับหลักสูตรการบริหารการลงทุนเพื่อนักธุรกิจมีระยะเวลา สี่ เดือน
ได้คัดสรรวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิที่มีความเชี่ยวชาญในการบริหารและปฏิบัติงาน
เพื่อต่อยอดองค์ความรู้แก่นักธุรกิจที่มีธุรกิจที่มั่นคงอยู่แล้ว
พร้อมเพิ่มข้อมูลสำคัญในแต่ละประเทศที่นักธุรกิจจะออกไปลงทุน
แต่ว่าสิ่งที่พิเศษที่เราจะไม่เหมือนคนอื่นก็คือว่า
เนื่องจากว่าเราจัดโดยเอกชน
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอาศัยความสัมพันธ์ส่วนตัวในการกราบเรียนเชิญวิทยากร
ต่างๆซึ่งอันแรกสุดเนี่ยองค์ความรู้ท่านก็มีอาจจะคล้ายๆกันนะคะ
แต่ว่าบางท่านส่วนใหญ่แล้วคือท่านปฏิบัติท่านได้สะสมเอง
รู้เองว่าข้อมูลเนี่ยควรจะเป็นยังไง
อันนี้ก็จะเป็นแนวลึกที่สามารถได้ความรู้
ได้สอบถามจากตัวตนจริงๆได้มากกว่าอย่างอื่นนะคะ
ปีนี้ Ultra Wealth Group เปิดหลักสูตรการบริหารการลงทุนเพื่อนักธุรกิจต่อเนื่องเป็นรุ่นที่ สาม แล้ว
รวมแล้วมีสมาชิกกว่า สามร้อย คน ครอบคลุมในแวดวงธุรกิจกว่าร้อยละ
รวมถึงประเทศในแถบยุโรปและสหรัฐอเมริกา
ซึ่งเชื่อว่าจะตอบสนองนโยบายภาครัฐทั้งการลงทุน
และการก้าวเข้าสู่ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ได้เป็นอย่างดี
ข่าวเทราะทีวีรายงาน